เดี๋ยวพี่จัดให้ พูดถึงอึ่งไข่ อึ่งไข่ก็ต้องมา จัดให้คือ
เพื่ออารัชพร เพื่ออารัชพร นี่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
จะตกใจอะไรอันนั้นไม่ใช่ของจริง เที่ยวของจริงมาเหรอ
ของจริง นี่แต่ไม่ถึงขั้นตัวเป็นเป็นอันนี้อันนี้น้อง
นี่น้องอัง นี่ อ่านี่นี่นี่ ไข่ท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้เป็นตัวตายตาย อึ่งไข่อุ้ย
เป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวจะไม่ชัดดูแบบไหนก่อน
อันนี้อึ่งไข่ปิ้ง ท่านผู้ชมผมก็ไม่เคยทานนะ เฮ้ย ทานเลยค่ะพี่อุ๋ยลอง
เขาทานทั้งตัวได้เลยใช่ไหมท่านผู้ชมแนะนำเข้ามาหน่อยอันนี้แบบปิ้ง
แพงเขาบอกว่าแพงด้วยพี่อุ๋ยพี่อุ๋ย

ขออนุญาตใช้มือได้ไหมดูไข่หน่อยได้ไหม
ได้คือมันเป็นอึ่งไข่แบบย่างอย่างนั้นเหรอ

อยู่ตรงไหนแล้วอ๋อนี่อยู่ตรงนี้ผมก็หงายผิดด้าน
นี่นี่ไข่นี่ไข่มิ้นลองไหมมิ้นลองไหม พี่อุ๋ยลองก่อน
เฮ้ยกลิ่นกลิ่นหอมหอมมัน กลิ่นหอมหอมมัน พี่พี่อุ๋ยลองก่อน พี่อุ๋ยลองก็หนูลองตาม
กินเลยนะขออนุญาตไม่ใช้ช้อนนะท่านผู้ชม
จริงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวตัวนี้ตัวเดียวเลยของผม
เป็นไง อธิบาย มันมีรสชาติไหมคะ? มันมันมันมัน
มันมันอร่อยอร่อย คือมันมาเป็น เฮ้ยพี่อุ๋ยคือมันมาเป็นตัวมากเลยอะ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

แหวกแหวกไข่กินไงแหวกไข่กิน

ให้ทุกผู้ชมดูด้วยกล้องเห็นหรือเปล่า

เข้าใจเลยว่าคนที่ชอบกินคือเขาจะ

ฉีกแล้วนะเขาจะใช้มือฉีกทั้งตัวเลยนะ
นูที่แบบว่าแพงใช่ไหมแล้วก็อร่อยมาก

คือรสชาติมันก็อุ้ยข้าวต้มอร่อยอะเนี่ย ต้มแซ่บอร่อยคือเหมือนมันรสชาติมันก็จะเป็น นะต้มต้มแซ่บอร่อย
แบบว่าเป็นเป็นมันมันเหมือนอันนั้นแหละแต่อันนั้นจะเป็นมันแบบแห้ง

อันนี้จะเป็นเออมันก็เป็นมันไม่ได้มีรสชาติอะไรที่แบบว่า แปลกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ เขาต้มมาเขาต้มมา
ไม่กล้าทานเป็นแบบน้องทั้งตัว
คือเพื่อนมิ้นคนหนึ่งชอบกินกบมากมิ้นก็ไม่กล้ากินเพราะมันมาเป็นตัวเกิน
ไม่แต่กบกบเขาจะไม่ได้มีไข่ขนาดนี้เนี่ยใช่ไหม
แล้วก็เป็นเนื้อกบเลยเนื้อเขาคล้ายไก่นะกบอะใช่ไหมอันนี้ผมก็เพิ่งเคยทานครั้งแรกนะครับ
ทุกผู้ชมลองหาทานดูนะ ในช่วงเวลานะ ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้กำลังหายากเลยใช่ไหม
หาง่ายแต่เขาบอกว่าราคาก็แพงเหมือนกัน
แล้วเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย นั่นน่ะสิคะ
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร โทษนะคะแต่ว่าขอขอถามนิดนึงว่า
นี่เป็นบรรทัดฐานไหมถ้าต่อไปมันมีศัพท์คำใหม่ขึ้นมาในในโลกออนไลน์อีกเนี่ย
เราจะต้องก็เอาเขามาอยู่ในรายการเรา
ก็พี่ก็จะพยายามพยายามเอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็น
ก็เดี๋ยวบอกมิ้นไว้ก่อนว่า ทำไมพี่ไม่เอาไปเปิดปากอะ
เพราะอยากอยู่กับมิ้นด้วยไง ต้อง ช่วยกันอยากอยู่กับ หนูด้วย
ก็เดี๋ยวเราจะเชิญลุงสารยุทธ์เรื่องงูเหลือมมาอีกทีนึง
แล้วพี่ก็จะเอางูเหลือมมาด้วยเหรอคะ
ล้อเล่นดูตามวาระการเอา